ขอคุยกับอดีตกรกตเก่าหน่อย อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอยู่ในสายแล้วยัง
สวัสดีฮะอาจารย์

ว่าทำไมเขาถึงตั้งคำถามว่ากกตมีไว้ทำไม
มันก็เป็นการแสดงออกของคนในสังคมนะครับนะครับ
ว่าเขารู้สึกว่าบทบาทหน้าที่ของกรกตที่แสดงออกมานั้นเนี่ย
ไม่เป็นไปตามที่สังคมคาดหวัง
สังคมอยากให้กรกตนั้นเนี่ยเป็นองค์กรอิสระ
ที่มีบทบาทในการจัดการเลือกตั้งด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมเป็นกลาง
ไม่เข้าใครนะครับไม่ได้เป็นเครื่องมือ
ในการที่จะทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบแก่ใคร
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะมีปรากฏการณ์อาจจะหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ดูรู้สึกว่ามัน
จงใจมากเกินไปหน่อยหรือเปล่านะครับว่า อืม
เขาจะประชุมเลือกนายกกันวันนี้แล้วใช่ไหมครับ
พี่ท่านก็ประชุมกันเรื่องของคุณสมบัติ
ครับเมื่อกี้คือผมเองเนี่ยบอกว่าถ้าส่งเร็วกว่านี้เนี่ยผมไม่ว่าเลยนะ
พูดตามตรงนะ อ่าจริงๆพี่สุภาพนะครับครับ
โอ้โหให้ศาลเขาวินิจฉัยตัดสินออกมาเลย
ถูกผิดยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหมไม่มีใครว่า
หรือถ้าส่งช้ากว่านี้เนี่ยเช่นเอาละรอให้เขาโหวตนายกกันไปก่อน
แล้วก็ท่านก็ค่อยพินาตัดสินในการส่งสารหลังจากนี้ไป
สัปดาห์สองสัปดาห์หรือไม่กี่วันก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอก

ครับ อันนี้ตรงกันอาจารย์ขัดจังหวะนิดหนึ่งผมอยู่อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลด้วยก็

คำอ้างข้อหนึ่งเขาบอกว่า
เดี๋ยวถ้าไม่ทะเร่งทำอะไรจะเจอมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่พอฟังได้ไหม

ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตตรงไปตรงมานะครับ
ไม่ได้เข้าใครออกใครเนี่ยมันเป็นเกราะคุ้มครองตัวท่านอยู่แล้วครับ
ไม่มีใครทำอะไรท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง
ครับ ทำตามขั้นตอนต่างๆไปไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเป็นพิเศษ
ความจริงเร่งตั้งแต่เริ่มต้นอะดีแล้วถ้าท่านทำช้าแล้วเนี่ย
เข้ามาเร่งกันในช่วงนี้มันจังหวะเวลาที่ดูแล้ว
ใครต่อใครในสังคมก็เห็นชัดเจนแล้วครับว่า
แหมมันเหมือนมาขับรถแซงปาดหน้ากันนะครับ
มันดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรอกครับ ครับ
เมื่อกี้คุยอาจารย์ปริญญาที่ที่อาจารย์บอกว่า
มีมติเรื่องทีละสอสอคนอื่น
อาจารย์ลองคุยกับอาจารย์สมชัยอีกทีนึง
ครับอาจารย์ครับคือมติ ของกก ตเนี่ยคือเห็นว่า อ๋อครับอาจารย์ครับ
คุณพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติคือไม่ต้องห้าม
เลยพ้นสมาชิกภาพทีนี้มันคือเรื่องของสส.
ถูกไหมครับเมื่อเทียบกับการพ้นตำแหน่งสสด้วยเหตุอื่น
เช่นเรื่องที่มีการร้องเรียนว่ามีการทุจริตทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อันนี้คนสอยเนี่ยคือศาลฎีกา ครับ
ทำไมกกตเขาถึงไม่ไม่เร่งในแบบเดียวกันนะครับ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับว่า
มันเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันในสภาซึ่งเขาโหวตกันวันนี้
เพราะไอ้การที่คุณพิธาเป็นสสแล้วจะจะให้เขาพ้นตำแหน่งเนี่ย
มันต้องทำไม่ต้องตรงกับเมื่อวานนี้ก็ได้ตอนยื่นไง
ทำไมมาเร่งทำให้มันตรงกับเมื่อวาน ใช่ไหมครับ เออ
ผมเปรียบเทียบอีกอันนะครับก็คือตอนที่คุณสมัครสุนทรเวช
เป็นนายกไปแล้วนะครับแล้วมาโดนสอยในภายหลัง
เรื่องคุณสมบัติต้องห้ามเหมือนกัน ว่าเป็นลูกจ้างอะไรผิดถูกเถียงกันได้
แต่ว่ามันก็เป็นนายกแล้วมาสอยทีหลังก็ได้คือว่าง่ายคือ
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคนคางแคงเนี่ยคือว่า
หนึ่งคือมันรีบเอาสามวันสุดท้าย แล้วสองไม่ฟังความจากผู้ถูกร้อง นะครับ ครับ อืม
แล้วก็มาตัดหน้าเอาก่อนวัน เลือกนายก หนึ่งวันโหวตเลือกนายก
มันเป็นการทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับของเนี่ย
ตามชื่อวันนี้นะ ได้เปรียบเสียเปรียบกันในศึกชิงนายกรัฐมนตรี อาจารย์คิดว่า อ่า ครับ
อาจารย์อาจารย์สมชัยคิดว่า ไอ้การที่เขาไม่ฟังเสียงคุณพิธาเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องที่ ความเห็นผมนะครับมันเป็นการทำคำร้องที่ไม่เที่ยงธรรม
ก่อนที่กรกตจะให้ใบเหลืองใบแดงเนี่ย กกตก็ต้องมีการเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหานั้น มา
รับทราบข้อกล่าวหา เพื่อที่จะให้โอกาสเขาในการแก้ตัว
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นอย่างไร ก่อนที่กกตจะตัดสินให้ใบเหลืองใบแดงนะครับ
อันนี้คือในเชิงของคดีทุจริต
ส่วนในคดีเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินั้นเนี่ย
ก็ต้องเรียนอาจารย์ครับว่ามันไม่ได้ใช้กฎเกณฑ์กฎิกาว่าจะต้องเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าในหลายต่อหลายกรณีเนี่ยซึ่งเป็นการวินิจฉัยในเรื่องของคุณสมบัติ
พอไปพบว่าใครขาดคุณสมบัติกกตก็ประกาศเลยว่าคนเหล่านี้ขาดคุณสมบัติ นะไม่มีการเรียกมาชี้แจงอันนี้ให้พูดให้เกิดความเป็นธรรมต่อเขานะนะครับ แต่ถามว่า หลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยประกาศผลแล้วเนี่ย แล้วก็เป็นกรณี
ซึ่งสังคมทั้งสังคมจับจ้องอยู่ แล้วก็ยังมีประเด็นที่คนอาจจะเห็นแตกต่างกันมากมาย
ว่าถือหุ้นจริงไม่จริงเป็นสื่อไม่สื่อนะครับประกอบธุรกิจยังประกอบอยู่หรือเปล่า
นะครับ การให้โอกาสเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหาย ครับ
นะครับแม้จะไม่มีระเบียบไม่มีกติกาว่าจะต้องเรียกมานะ
อืมเมื่อ วานเนี่ยเมื่อวานเนี่ ยคุณคุณ คุณปกรณ์มหานพ แต่การ ประกาศ ชี้แจงมาน่าจะดีกว่าครับ
ซึ่งเป็นเสียงเดียว ที่ไม่เห็นด้วยกับสี่คน
ก็ออกความเห็นเหมือนอาจารย์สมชัยนี่แหละ ว่าควรจะขอความชัดเจนให้มากกว่านี้ ครับ
ถึงจะส่งสารรัฐธรรมนูล ขอหนึ่งในการขอความชัดเจนคือ
ต้องเชิญคนที่ถูกร้องเนี่ยมาชี้แจงครับ
นี่นี่นี่กรกตเองนะที่พูดเมื่อวานเนี่ย ครับ
หนึ่งเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยอ่า
อาจารย์คิดว่า แล้วแล้วมันยังไงล่ะมันฟังได้ไหมล่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยผมติดใจอย่างเดียวว่า
ขยันเกินแล้วก็จังหวะเวลามันมันไม่สวยจริงๆเลย
ใช่ไหม ประชุมกันที่แถลงวันพุธ นี่มาแถลงวันพุธเท่านั้นยัง
หนึ่งอะเออวันโหวตเนี่ย ใช่ก็คือหมายความว่าต้องการจะปิดประเด็นนี้ให้ได้

ทั้งที่ก็รู้นะครับว่าถึงส่งสารไปเนี่ยสารก็ไม่มีทางที่จะวินิจฉัยได้ทัน
อันนั้นคืออย่างนั้นก็ต้องหนึ่งสัปดาห์แล้ว และหลังจากนั้นเนี่ย
จะไปวินิจฉัยจริงว่าผิดไม่ผิดเนี่ย
อย่างน้อยศาลก็ต้องใช้เวลาสักประมาณสองสัปดาห์หลังจากนั้น
รู้ทั้งรู้ครับว่าส่งไปเนี่ยสารรัฐมนูลนั้น
อย่างไรก็วินิจฉัยไม่ทัน แต่ส่งไปเพื่ออะไรล่ะ
คุณส่งวันนี้เขาก็วินิจฉัยไม่ทัน
คุณส่งสัปดาห์หน้าเขาก็วิจัยไม่ทันเหมือนเดิม
นะครับเพราะฉะนั้นผลไม่ได้แตกต่างกัน
แต่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกของสมาชิกรัฐสภาในวันนี้

เรื่องที่ผมคิดว่าคุณสมบัติต้องห้ามมันมีสองแบบ ครับ
เช่น ไม่ได้ถือสัญชาติไทยไม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิด

วุฒิการศึกษาไม่ถึงปริญญาตรี
ถ้าเขาปลอมใบเกิดมานะ

อย่างเงี้ยคุณสมบัติมันชัดเจนว่ามันขาด
ก็พูดกันอยู่ทั่วไปหมดว่าไม่ได้ประกอบการมา
แล้วคำวินิจฉัยของสารธรรมนูญนะครับ

ในคำวินิจฉัยที่ สิบแปดถึงสิบเก้าทับสองห้าหก
ซึ่งตอนนั้นสสฝั่งรัฐบาล ยี่สิบเก้า คนโดนร้อง

จะดูเพียงแค่วัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้
เพราะเจตนารมณ์ของมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสามเนี่ย
คือเพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้สื่อมวลชน

ถึงได้ห้ามให้สสถือหุ้นสื่อ

ของสสยี่สิบเก้ารายเนี่ยแม้จะมีวัตถุประสงค์ทำสื่อ

ไม่มีการประกอบกิจการรายได้ก็ไม่มี

ทำการให้มันเป็นที่หายสงสัย

เพราะมันไม่เหมือนกับปลอมใบปริญญา

คือเห็นด้วยกับอาจารย์ทุกอย่างนะครับ
แต่ว่าประเด็นของผมอยู่ตรงนี้ครับว่า

ถ้าท่านคิดว่าวิจารณญาณของท่านเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่
ท่านก็ถามให้สิ้นสงสัยก็คือให้สารรัฐมนุนเป็นฝ่ายตัดสิน
ให้สิ้นสงสัยไปมันก็ไม่ผิดหรอกที่จะส่ง
แต่ส่งให้เร็วกว่านี้ได้ไหม หรือส่งให้ช้ากว่านี้ได้ไหม อืมเออ

ทำไมมาตรงวันนี้พอดีมันได้เปรียบเสียเปรียบกันในสภา
ใช่ครับนะฮะกำลังจะโหวตนายก แล้ว ก็มันก็เป็นการไปเพิ่มน้ำหนัก ครับ อ่า อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ไปเป็นผู้เล่นเสียเอง
ครับเอาละจะส่งอาจารย์ไปทำงานต่อแล้ว
เวลามีน้อยนิดเต็มทีวันนี้เดินสายหลายแห่ง